สนับสนุนโดยน้ำดื่มสะอาดน้ำดื่มสิงห์ สาวหล่อคนนี้เนี่ยรู้จักกับกลุ่มผู้ต้องหาไหม แต่ความเป็นไปได้ก็น่าจะเป็นไปได้เพราะเขาอยู่ในวง
เที่ยวกลางคืนด้วยกัน เขาบอกว่าติดต่อน้องไม่ได้ รู้สึกเป็นห่วงน้อง อ่า
เกิดขึ้นกับ น้อง กลัวเขาเอามันไปทำอะไรไม่ดี

ให้การกับทางทีมข่าวไหนก็ไม่รู้
บอกว่าทางเปรี้ยวทางอะไรเนี่ย

ประเด็นนี้ถ้าเขารู้ทำไมเขาไม่มาเตือนแม่

ที่คนที่โทรให้เขากลับขึ้นมาขอนแก่น
ก็สงสัยเป็นทอมนี่แหละจ้ะ
ชื่อเขาปักอยู่ที่หลังเขานั่นแหละ

ศพนั้นเป็นศพลูกใครลูกสาวคนเดียวเขา
เวลาถูกเขาเขาจะคิดยังไง

ลูกเขาตายแล้วก็ยังโดนด่าลับหลังอีก
ลูกเขาตายแล้วโดนด่าด่าด่าคนตายยังไม่พอ

ขอความเป็นธรรมกับทางด้านพี่น้องด้วย

เราตามความคืบหน้าคดีฆ่าหันศพของแอ๋มกันต่อนะคะ

แล้วก็การละเมิดนะคะซึ่งเป็นประเด็นที่เป็นไปในทางแพ่ง
แต่ว่ามันเป็นเรื่องที่โนเนียกันมาตั้งแต่แรกแล้วนะคะ
เวลาให้ข้อมูลผ่านสื่อให้ข่าวพูดพาดพิงกัน
มันก็เลยเป็นประเด็นจนกระทั่งมีการ แจ้งความ

แต่ว่าวันนี้เนี่ยแกนหลักของเรื่องที่เราจะพูดคุยกัน
เป็นการพูดคุยต่อเนื่องตั้งแต่วันแรกนะคะ
ที่เราคุยกับคุณย่าแล้วก็ป้าของแอ๋มนะคะ
แล้วก็ถัดมาที่เราคุยกันเรื่องนี้ก็คุยกับพ่อกับแม่ของแอ๋ม
แล้วก็ถัดมาอีกเนี่ยก็เป็นคนที่ทำงานด้านกฎหมายสองคนนะคะ
ตอนนั้นมองในเรื่องของการตั้งข้อกล่าวหาพยานหลักฐานความสงสัย
ของทางครอบครัวผู้เสียหายคนที่มาคือหนึ่งคืออายการอีกหนึ่งคือทนายความ
ทนายความคนนี้วันนี้ที่มาเนี่ยคือคนที่จะว่าความให้กับครอบครัวจริง
เพราะฉะนั้นนอกเหนือจากประเด็นเรื่องของข้อกฎหมายแล้วเนี่ย
ประเด็นข้อเท็จจริงน่าสงสัยนะคะอยู่อีกหลายข้อ
และก็น่าสนใจว่าเปิดออกมาหมดแล้วหรือยัง
บอกคุณผู้ชมไว้ก่อนค่ะการทำงานของตำรวจเป็นเรื่องปกติ
ถ้าข่าวจะออกมาน้อยแล้วตำรวจจะบอกแค่ไหนก็ได้
ไม่ใช่หน้าที่เขาที่ต้องบอกเราทุกอย่างนะคะอันนี้เรื่องปกติ
เช่นเดียวกันดิฉันจะสงสัยทุกอย่างที่คุณผู้ชมอยากจะทราบ
แล้วก็จะถามทนายความที่จะว่าความเรื่องนี้ให้กับครอบครัวของแอ๋ม
แต่ท่านจะตอบดิฉันแค่ไหนแล้วแต่เพราะบางอย่างต้องไปปล่อยในศาลค่ะ
ไม่ต้องบอกกันหมดตอนนี้เราไม่จำเป็นต้องรู้ทุกอย่างที่เขาจะสู้กันในศาลนะคะ
แต่ทำไมน้ำหนักความสงสัยถึงมีมากขึ้น
เพราะว่าก่อนเข้ารายการเราคุยกันนะคะว่าความสงสัยที่พ่อกับแม่สงสัยสาวหล่ออดีตคนสนิทของแอ๋มเนี่ย
ว่าอาจจะเกี่ยวข้องมากกว่าแค่คนที่จะให้ข้อมูลหรือเป็นพยานนั้นเนี่ย

วันนี้เราจะคุยกับทนายความของแม่แอ๋มนะคะทนายนพดลศรีดาทันสวัสดีค่ะ

ก่อนหน้านี้ไม่ได้เจอกันเพราะว่ายังไม่รู้เอ๊ะตกลงทนายจะว่าความคนไหนอะไรจะครอบคลุมแค่ไหน
แต่เห็นล่าสุดมีการแถลงข่าวบินมาวันนี้เลยนะคะ
คนสนใจเรื่องนี้ตั้งแต่ว่ามันมีกระแสทวงถามว่าตกลงแล้วเนี่ยความผิดขนาดนี้มันโจ่งแจ้งขนาดนี้รับสารภาพ
แบบไม่ต้องหาอะไรมากมายขนาดนี้เนี่ยโทษน่าจะเป็นโทษสูงสุดอันนี้คือกระแสสังคม
แต่ข่าวเดินมาแบบไม่ใช่อย่างนั้น
จนกระทั่งมีการตั้งข้อสังเกตว่าตกลงแล้วแค่ร่วมฆ่าไม่ใช่ไตร่ตรองหรือเพราะโทษไม่เหมือนกัน
โทษไตรตองเนี่ยโทษสูงสุดแน่นอนใช่ไหมคะ
จนกระทั่งออกข่าวมาอีกก็คือตำรวจเป็นคนให้ข่าวว่าเอาละตกลงตำรวจตั้งข้อกล่าวหาสูงขึ้นเป็นไตร่ตรองไว้ก่อน
คำถามแรกทนายความคะตอนนี้หมดข้อกังวลไม่ได้เหรอ?

เพราะว่าข้อหาไตรตรองไตรตรองไว้ก่อนเนี่ยมันแรงสุดแล้วนะ
ครับผมคืออย่างนี้ฮะคุณจอมขวัญฮะ คืออย่างนี้คดีที่เกิดขึ้นกับน้องแอม น่าจะเป็นคดีแรกของประเทศไทย ที่ที่ที่เป็นการหั่นศพโดยโดยผู้ต้องหาเนี่ยเป็นผู้หญิง นะเป็นผู้หญิงหั่นศพกัน นะแล้วก็แล้วก็เงื่อนงำจนถึงอืม อืมนำมาถึงการ ฆ่าฆ่าฆ่าธรรมดาคงจะมีเยอะอยู่ แต่ฆ่าแล้วก็มีการตัดแขนก่อน นะมีการตัดแขนก่อน อืม อืม
มีหลายวงเล็บนะมีค่าบุการี ค่าบุการีค่า ค่าตำรวจค่า พนักงานที่เขาทำงานตามตามหน้าที่เนี่ยค่าเขาในขณะนั้นเนี่ยก็คือสองแปดเก้าเหมือนกัน
ฆ่าโดยไตร่ตรองนี้ก็คืออยู่วงเล็บสี่ นะฮะตอนนี้เนี่ยคำว่าไตร่ตรองเนี่ยก็คือการเตรียมมา การเตรียมไตร่ตรองมาก่อน
เพราะว่าตามที่ผมทราบนะฮะนี่ข้อสงสัยจริงๆเนี่ยตามที่ผมทราบในเบื้องต้นว่าผู้ต้องหาทั้งสี่คนก่อนที่อยู่ในเหตุการณ์นะ
ซึ่งไม่เกี่ยวกับเบ้นหรืออ้อมใช่ไหม

เขาให้การบอกว่าจริงเขาเป็นเพื่อนกันก็โทรเรียกน้องแอ๋มขึ้นมาบนรถ
โทรเรียกน้องแอ๋มขึ้นมาบนรถโดยใช้อุบายหลอกล่ออย่างที่ทราบข่าวกัน อืม
แล้วขึ้นมาบนรถกลายเป็นเรื่องมาถามเงิน ถามเรื่องเงินนี่สามหมื่นอะไรเงี้ยแหละ วันนี้ อืม
วันนี้ถามหนี้สามหมื่นแล้วปรากฏว่าไม่รู้ไปทะเลาะกันในเรื่องเงินหนี้
ก็เลยมีการตีกัน พอมีการตีกันปุ๊บเนี่ยนะผมบอกว่าตีเนี่ยมันจะถึงตายได้ไงเพราะมีอาวุธ
ข้าวกำปั้นตี พอตีกันเสร็จปุ๊บเนี่ยตอนนั้นน้องน้องแอมก็ยังไม่ตายก็ยังได้สติอยู่
ก็เลยจะปล่อยน้องแอ๋มลงรถกลางทาง แต่ในระหว่างระหว่างนั้นปรากฏน้องแอ๋มบอกว่า
เอาเถอะถ้าจะฆ่าก็ฆ่าแต่ถ้ารอดมาก็ก็ก็จะเหมือนกับว่าถ้ารอดมาเนี่ยก็จะมีมีมีปัญหาอย่างเงี้ย
คืน ความหมายคืออย่างนั้น เออรอดมาจะเอาคืน ก็เลยโมโหเลยพังฆ่า
ผมประเด็นนี้อันดับแรกก็ผมคิดว่าสาเหตุแค่นี้เนี่ยคงไม่ถึงกับร่วมกัน
ทั้งสี่คนผมจะตั้งคำถามนะ กล้าอย่างนี้ฮะ

เมื่อเดือนกุมภาพันธ์เขาได้แต่งงานกับผู้ชายที่มีการงานที่มั่นคง
เมื่อเดือนกุมภาพันธ์แต่งที่จังหวัดนครปฐม
บ้านแม่เขากับพ่อเขาที่มาที่นี่ ค่ะ
เป็นเป็นแม่คือแม่สายรุ้งกินจุ้ย
ส่วนพ่อนี่ก็คือเป็นพ่อเลี้ยง

ตอนนั้นแม่สายรุ้งกับน้องแอ๋มก็อยู่ที่ชายนาฏ

เขาก็เลี้ยงมาแต่เด็กเขาก็รักของเขานะ
แล้วก็ส่งเรียนทางปวชกัน
แล้วก็ได้แต่งงานไปแล้วก็คือเดือนกุมภาพันธ์
แต่มีการมีการล่อน้องแอ๋มมาที่ขอนแก่น

เอิญกับแจ้จริงแล้วแจ้ในบ้านเขาก็อยู่

อยู่อยู่คนละอำเภอแต่ว่าตะบนติดกัน

คือแจ้และเอิญเอิญก็เหมือนกัน
แล้วก็ สองคนนี้แอมก็รู้อยู่ว่าเป็นคนใกล้ชิดกับเปรี้ยว
แล้วแอ๋มเนี่ย
ที่เป็นข่าวว่าเคยมีปัญหากับเปรี้ยวเมื่อปีที่แล้ว
แล้วยังไงแอ๋มจะกล้าขึ้นรถไปกับเขา
เรียนขอแทรกทีละคำถามค่ะ
คือตำรวจตั้งข้อหาฆ่าโดยไตรตรอง

คือตำรวจเนี่ยยกข้อกล่าวหาขึ้นมา

ว่ามันมีการวางแผนมีการไตรตรองแล้วก็เตรียมไว้แล้ว
ทำไมยังกังวลคะ
เรื่องพยานหลักฐานของพนักงานตำรวจผมก็ไม่ก้าวล่วง

ท่านอาจจะมีรายละเอียดจากโทรศัพท์ต่างที่มีการแชทหากันไลน์หากัน

เพราะว่าตามประมวลกฎหมายวิทยาเนี่ย
ยังเป็นความลับของตำรวจกับท่านอายการอยู่

ผมกังวลว่าเรื่องรถ

ซึ่งไม่ใช่รถของนายวศิน
แต่เป็นการไปเช่ามาหรือเป็นการไปยืมมา
ได้สอบตรงนี้ลงไปละเอียดขนาดไหน

เหมือนกับว่าไม่อยากใช้รถตัวเองกลัวมีปัญหา

ธรรมชาติคือไม่ไต่ตองว่าจะเอาขึ้นมาฆ่าเนี่ย

คนจะไปเที่ยวด้วยกันหรือจะไปอะไรกันก็ใช้รถตัวเอง
เพราะว่าเคยรู้จักกันนี่คือเรื่องที่หนึ่ง

ก่อนหน้าที่จะมีการมาฆ่าน้องแอ๋ม
ตอนนั้นน้องเปรี้ยวอยู่ที่ประเทศไต้หวัน นะฮะ
ได้ได้สืบสายการบินหรือยังว่าเปรี้ยวเดินทางเข้ามา
ในระหว่างนั้นมีคนไปโทรบอกเปรี้ยวไหม

ว่าแอ๋มล่อแอ๋มมาอยู่ที่ขอนแก่นได้แล้ว
แล้วพอเปรี้ยวมาปุ๊บเนี่ย

แล้วเป็นรูปของเปรี้ยวจริงที่ออกมา
ก็คือการ์ตูนชักกี้

ซึ่งตามความหมายสากล

กลัวว่าจะไม่มีการ

ไปยืมมาหรือไปเช่ามาหรือหรือยังไง
มันออกมาว่าเช่าก็ยังไม่ช่วยให้เบาใจเหรอคะว่า
หนึ่งก็ต้องให้ชัดเจนก่อนหนึ่งนะเรื่องรถนะ
เรื่องที่สองเนี่ยโทรศัพท์
เนี่ยโทรศัพท์นี่สำคัญนะฮะทุกวันนี้หมายถึงว่าทางตำรวจเขามี
เขาเรียกว่ามีอำนาจในการขอจากเครือข่ายต่างดึงมาได้หมดเลย
โทรศัพท์ติดต่อกันระหว่างเปรี้ยวติดต่ออะไรกับคนที่เมืองไทย
คนที่เมืองไทยโทรศัพท์ไปบอกเปรี้ยวไงถึงบินมา ค่ะ
พวกสายการบินตัวเครื่องบินลงมาไฟล์ไหนนะ
โทรศัพท์ระหว่างแอ๋มแล้วก็เอิญ
ที่เขาบอกว่าเอิญเป็นที่เขาบอกว่า
รู้ว่าแอ๋มชอบรถหรูแพงอาเซียเลยบอกว่ามาขึ้นรถ
รู้อย่างนี้เลยให้เอิญเนี่ยที่ค่อนข้างสนิทกับแอมที่สุดเนี่ยเป็นคนล่อขึ้นมา
ระหว่างสองคนนี้โทรกันแล้วโทรศัพท์โทรศัพท์เนี่ย
ไลน์ ที่แอมมาพักอยู่กับบอบบี้ นะบ๊อบบี้ซึ่งวันนี้ก็ บ๊อบ บี้บ๊อบบี้ ป๊อปปี้ใช่ ไหม
ป๊อปปี้กับแอมนี่จะพักอยู่ด้วยกันแล้วก็แอมนี่จะบอกว่า
ไม่ต้องปิดห้องเดี๋ยวจะกลับเข้าไปนอนอยู่แล้วแล้วจากนั้นก็
ทางป๊อปปี้นี่ก็บอกว่าทางแอมนี่ก็ไลน์มาเรื่อยๆหรือว่าแชทกันมาเรื่อย
ว่าตอนนี้ ก็ก็เหมือนเป็นเป็นคำพูด ซึ่งซึ่งเหมือนกับว่าติดต่อกันได้อยู่
ติดต่อกันได้อยู่โทรศัพท์ของหมอปี้ด้วยโทรศัพท์ของแอ๋มด้วยโทรศัพท์ของเอิญเอิญด้วยโทรศัพท์ของเปรี้ยวด้วย
ซึ่งทั้งหมดนี้คงอยู่ในมือตำรวจหมดแล้ว
ก็ใช่ตำรวจอาจจะมีหลักฐานตัวนี้แน่นแล้วหรือเปล่าถึงมั่นใจแต่
แต่อีกสิ่งหนึ่งที่จะต้องสืบให้ลงลึกเลย
ก็คือ อุปกรณ์การเลื่อยหั่นศพหรือว่าพวกถังน้ำ
ถ้าเกิดซื้อไปก่อนก่อนที่ไปฆ่าเขาตายมันก็ไต่ตองอยู่แล้วล่ะ
แต่เกิดว่าฆ่าตายแล้วก็ออกมาซื้อเนี่ยมันกลายเป็นไม่ไต่รองนะ
คืออยากทำลายศพไปอีกขั้นตอนหนึ่งนะใช่ใช่เหมือน
อำพรางใช่ไหมคะนี่ฉันขอลองแทรกแบบนี้นะคะ
ที่ที่ทนายนพดลพูดมาทั้งหมดนะคะไม่ว่าจะเป็นรถนะ
รถเนี่ยเช่าหรือไม่เช่าใช่ไหมคะมันมีความหมายได้หมด
โทรศัพท์ไม่ว่าจะเป็นการคุยกันผ่านทางตัวอักษรหรือว่าโทร
ว่าจะเป็นภายในประเทศต่างประเทศโทรใดก็แล้วแต่เนี่ย
ก็จะบอกได้หมดนะคะเพื่อพิจารณาว่าจะไตรตรองหรือไม่ไตรตรอง
รวมถึงอุปกรณ์ต่างที่ใช้ในการทั้งทำร้ายด้วยหรือว่าหลังจากที่แอ๋มเสียชีวิตไปแล้วด้วยเนี่ย
ก็จะบอกได้ลำดับการซื้อซื้อที่ไหนมีอะไรอย่างไรบ้างมีอะไรเตรียมไว้ก่อนบ้าง
คือทั้งหมดนี้เรียนลองแย้งนะคะคือตำรวจเขาคงมีแล้วแหละ
แล้วคงมั่นใจแล้วด้วยอะไม่งั้นเขาไม่ยกข้อหาขึ้นมาเป็นฆ่าโดยไตรตรองหรอกค่ะ
แล้วทนายจะกลัวอะไรเรื่องฆ่าโดยไตร่ตรองว่ามันจะไม่แน่นอะ คือคือคือคือจริง ๆ แล้วไม่อยากให้ประมาท
นะฮะไม่อยากให้ประมาทแม้ว่าคุณจะตั้งข้อหาว่าไตร่ตรองไว้ก่อน
แต่ถ้าเกิดว่าพยานที่เอาเข้าไปสอบสวนแล้วน้ำหนักมันไม่ถึงไตร่ตรองไว้ก่อน
ศาลลงโทษไม่ได้ นะฮะโรงแรม เอาเรื่องเรื่องรถเนี่ยที่ล่าสุดเมื่อวานนี้นะฮะ
คุณแม่น้องแอ๋มไปเขาเรียกว่าถ้าภาษาอีสานบอกไปเอิ้นขวัญ ไปเอิ้นขวัญของน้องแอ๋มโดยเฉพาะน่าสงสารเขามาก
ต้องไป ส่อนขวัญหรือเอื้อนขวัญเนี่ยอยู่ที่ที่เขาเอาน้องแอมไปทิ้งไว้ อืมอืม
ปรากฏว่าแม่เขาบอกว่า ต้องไป ทำพิธีอย่างอย่างอย่างอย่างอย่างหมายถึงว่าพอสมควรเพราะว่าทางเข้าไปมันซึกแซกมาก
กลัวลูกเนี่ยกลับมาไม่ถูก
มันหลายแยก กว่าจะออกมาแล้วก็มาที่รถเนี่ยปรากฏว่ารถคันดังกล่าวถูกเอาไปล้างอัดฉีดแล้วครับ
คือเมื่อวานนี้เนี่ย เลย ทำให้เห็นว่ารถที่เกี่ยวข้องในคดี แม่ผม เอา อ่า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

แม้ว่าจะมีการตั้งข้อหาฆ่าโดยไตรตรองไว้แล้วโดยตำรวจ
แต่ไม่ได้แปลว่าขึ้นไปที่ศาลแล้วจะสบาย

หนึ่งก็คือว่ารู้ว่าคำความผิดประกอบด้วยว่า
ต้องมีหลักฐานที่ฟังแล้วมีน้ำหนักลงโทษเขาได้ถ้ารู้ว่าทำความผิดไม่มีหลักฐาน
ศาลก็ต้องปล่อยนะฮะ เพราะฉะนั้นไม่ได้แปลว่าตั้งข้อกล่าวหานี้แล้วจะเบาใจได้เพราะสิ่งที่แนบไปเป็นพยานหลักฐานที่จะไปสู้กันในศาลต้องถึงด้วย อ่าสองคืออันนี้คือตั้งข้อสังเกตให้ดิฉันฟังว่า ละเอียด
โรงแรมมันจะไม่มีพยานหรือแม้กระทั่งการเก็บหลักฐาน

แล้วของอุปกรณ์ผ้า

คือกำลังจะบอกว่าหลักฐานต่างเหล่านี้กังวล
ว่าถ้าต้องใช้เพิ่มมันจะไม่มีแล้ว

ซื้อของเนี่ยซื้อซื้ออันไหนซื้อก่อนซื้อหลัง
อ่าซึ่งอันนี้อาจจะอยู่ในสำนวนแล้วมั้งทนาย
ก็นี่แหละก็ยังคือมันเหมือนกับว่า
มันเป็นความลึกลับทางด้านความเป็นมาอะไรด้วยนะฮะ

เพราะเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะโฟนอินป๊อปปี้

คือคุณพ่อกับคุณแม่มีความสงสัยอยู่หลายเรื่อง

คือคนที่โดนจับนอกจากคนที่โดนจับแล้วตอนนี้นะ
ป๊อปปี้เป็นคนสุดท้ายที่อยู่กับแอมครับ

แต่คำถามคือในทางการสืบเพิ่ม
ทนายมีอะไรที่สงสัยป๊อปปี้
เหมือนที่พ่อแม่สงสัยไหม คือมีอะไรเพิ่มกว่าแค่ความสงสัยของคนเป็นพ่อเป็นแม่ไหมคะ ก็เดี๋ยวคงคงมีเดี๋ยว
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาลองฟัง อ่าฟังป๊อปปี้พูดบ้างค่ะสักครู่ค่ะ ให้ป๊อปปี้พูดก่อน สนับสนุนโดยคัมรี่
บริดคิดเพื่อขับเคลื่อนชีวิตให้เหนือใคร เราจะคุยในสายกันนะคะกับป๊อปปี้
ซึ่งเป็นคนที่คนในครอบครัวของแอ๋มเอง
ก็ยังค่อนข้างจะตะขิดตะขวงใจว่า
มีส่วนเกี่ยวข้องมากกว่าที่เราเห็นอยู่ตอนนี้หรือเปล่า

ค่ะป๊อปปี้คงรู้แล้วว่าตัวเองยัง
ชื่อยังไม่ออกจากข่าวนี้สักทีนะคงรู้ใช่ไหมคะ

ปี้เองเนี่ยก็ออกมาให้สัมภาษณ์เรื่องนี้เหมือนกัน
ว่าการที่ถูกพาดพิงจากครอบครัวของแอ๋มเนี่ยก็ไม่สบายใจ

ป๊อปปี้ตำรวจเรียกตัวป๊อปปี้ไปเพื่อสอบเนี่ยกี่ครั้ง

เป็นสามครั้งที่ติดติดกันหรือว่า

แต่ละครั้งไปเนี่ยกี่ชั่วโมง

ถ้าเจ้าหน้าที่เขาทำงานอยู่ก็ต้องรอ

เขาสอบเราตั้งแต่วันไหนเป็นวันแรกคะ
ตั้งแต่วันแรกที่เจอศพน้องค่ะ

ครั้งที่นานที่สุดคือวันไหนคะ
วันสุดท้ายที่อยู่เขาสวนกวางค่ะ
ป๊อปปี้ตอนที่ไปให้ข้อมูลกับตำรวจเนี่ยนะคะคือ
ทำไมตำรวจถึงเรียกป๊อปปี้ไปให้ข้อมูล
ก็คือวันที่พบศพครั้งแรกค่ะที่แม่หนูโทรไปหา
ทางแม่ของน้องเขาว่าน้องเขาเสียชีวิต
เพราะว่าตำรวจรู้จากชื่อหนู
เพราะว่าตอนแรกเขาคิดว่าเป็นหนูที่เสียชีวิตมาบอกแม่หนูที่บ้าน
ว่าหนูเป็นคนเสียชีวิตแล้วทีนี้แม่หนูเลยอ่าขอดูรูปกับทางตำรวจ
แม่เลยดูว่าไม่ใช่หนู
เลยรู้ว่าเป็นน้องแอมเพราะว่าน้องแอมสักชื่อหนู
คือที่ตำรวจมาหาเนี่ยเพราะว่าเห็นชื่อบนร่างคนตาย
เขาเช็คจากชื่อบนร่างของน้องค่ะเป็นชื่อหนู
แล้วคิดว่าเป็นตัวหนูที่เสียชีวิตค่ะที่มาแจ้งถึงที่บ้านนะคะ
แล้วเขาบอกเขาบอกไหมว่าเขาตามมายังไงหลังจากที่เห็นรอยสักซึ่งมันเป็นชื่อเล่นนี่
เขาจะรู้ได้ไงว่าบ้านบ้านของคนที่ชื่อเล่นชื่อนี้อยู่ที่ไหนอะคะ
ไม่ใช่ชื่อเล่นค่ะเป็นชื่อจริงน้องเขาศักดิ์ชื่อจริงไว้ด้านหลังอะค่ะ

ชื่อเล่นไว้ข้างหน้าค่ะตรงหน้าอก
แต่ว่าชื่อจริงศักดิ์ไว้ด้านหลังตรงหัวไหล่ค่ะ
เอางี้นะถึงจะเป็นชื่อเล่นหรือชื่อจริงบวกกันนะป๊อปปี้
ตำรวจเขาไปสอบใครมาก่อนก่อนมาถึงตัวคุณป่ะคะ
เพราะว่าเขาคิดว่าหนูเป็นคนเสียชีวิตเขาเช็คจากชื่อที่อยู่ด้านหลังน้อง
เพราะว่าศักดิ์ชื่อเต็มหนูเลยอภิชยายันทูลนะคะ
ซึ่งเขาไม่ได้รู้ประวัติอะไรมาก่อนหรือเขาสอบจากใครแล้วเอ่ยชื่อเป็นป๊อปปี้ใช่ไหม

เอาชื่อด้านหลังไปตรวจเหมือนกับตรวจทะเบียนราชนะนะแล้วก็ไปที่บ้าน
ด้านหลังของน้องอะค่ะ
ไม่ใช่ว่าเขารู้ประวัติของแอ๋มมาแล้วป๊อปปี้เป็น คนสนิทไม่ใช่ไม่รู้ค่ะ

ถึงหาบ้านหนูปุ๊บก็สืบโทรมาสอบถามหนูว่ารู้จักกับน้องไหม

ก็ให้รายละเอียดกับทางตำรวจนะคะ

จากนั้นตำรวจก็เลยรู้ว่าเป็นอ่าน้องนิสรากิมจุ้ยค่ะอ่า
ทีนี้เอาใหม่นะคะคือ๒๕คือวันที่ตำรวจไปบอกแม่ป๊อปปี้
เพราะนึกว่าป๊อปปี้คือคนที่เสียชีวิตใช่ไหมคะ
แต่ป๊อปปี้เนี่ยเป็นคนไปแจ้งความก่อนหน้านี้ว่าน้องหายไปใช่ไหม
ใช่ค่ะเพราะว่าน้องหายไปตั้งแต่เช้าวันที่ยี่สิบสาม

แล้วหนูไปแจ้งความไว้วันที่ยี่สิบสี่ช่วงบ่ายค่ะ
ซึ่งตอนที่คุณไปแจ้งความเนี่ยคือคุณไปแจ้งความเองหรือ
แจ้งความเองค่ะเพราะว่าตั้งใจจะไปแจ้งอยู่แล้วเพราะว่าน้องหายคือไม่เคยหายไปแบบนี้อะค่ะ อ่า
มากเขาก็ต้องทักกลับมาบอกมาคุยอย่างนี้ค่ะ
แต่นี่คือหายเงียบไปเลยตั้งแต่เช้าวันที่ยี่สิบสามอะค่ะ
คือที่พี่จะถามคือว่าคือคุณไปแจ้งความเองหรือว่าได้โทรไปหา
ครอบครัวแอ๋มคนรู้จักแอ๋มแล้วเขาบอกให้ป๊อปปี้เป็นคนไปแจ้ง
ใช่ค่ะก็คือหนูติดต่อกับทางแม่เขาตั้งแต่น้องหายไป
หนูแบบว่าเพราะว่าน้องเขาไม่ได้กลับมานอนที่ห้องกับหนูแล้วทีเนี้ย
ก็เลยโทรไปปรึกษาแม่ค่ะแม่ของน้องค่ะ แล้วแม่เป็นคนบอกให้ป๊อปปี้เป็นคนไปแจ้งความถูกไหมคะ
ปี้ได้ยินไหม ป๊อปปี้ได้ยินไหมคะ
คุณผู้ชมคะคือเนื่องจากคุณแม่กับคุณพ่อของแอ๋มเนี่ย
ตั้งข้อสังเกตเอาไว้ตั้งแต่เรื่องของชื่อนะคะเรื่องของชื่อที่อยู่บนตัว
แล้วก็ตั้งข้อสังเกตไว้ว่าบทสนทนาที่พูดกัน เหมือนกับห่วงใยแอ๋มเนี่ยนะคะที่ป๊อปปี้พูด
แล้วก็เหมือนกับป๊อปปี้เนี่ยน่าจะรู้อะไรนะคะเพราะว่ามันมีมันมีประโยคที่บอกว่าไม่รู้เขาจะเอา แอ๋มไปทำอะไรไม่ดีหรือเปล่า
คือพ่อกับแม่เนี่ยสงสัยว่าป๊อปปี้จะรู้มากกว่าแค่ว่าแอ๋มหายตัวไป
ถ้าผมอยากถามป๊อปปี้ผมยังไม่เคยคุยกับป๊อปปี้ ผมอยากถามป๊อปปี้ว่าก่อนที่แอมจะหายตัวไป
คือวันที่ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองเนี่ยตอนนั้นเนี่ยป๊อปปี้ได้อยู่กับแอม ไหม แล้วได้อยู่แล้วแอมได้บอกไหมว่าจะไปกับใคร นะอยากจะ อ่า
ถามผ่านดิฉันแล้วกันนะคะเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะหาว่าเป็นทนายฝั่งนี้ไปสอบฝั่งนู้นนะคะ
ปี้คะ ค่ะป๊อปปี้คือ ตอนที่ ตอนที่ป๊อปปี้บอกพ่อกับแม่แอมเนี่ยนะ ป๊อปปี้บอกอะไรบ้าง ฝั่งเดียวกันหรือเปล่า ค่ะ
ก็บอกว่าน้องเขาอะค่ะมีธอมคนใหม่แต่หนูไม่รู้ว่าธอมคนนั้นเป็นใครค่ะที่
ที่คุยกับแม่ทีแรกก็คือน้องอาจจะย้ายไปอยู่กับธอมคนใหม่ก็เลยบอกว่า ก็คุยกับแม่แค่นั้นนะคะ

นี่ก็เงียบไปติดต่อก็ไม่ได้
เวลาน้องหายเวลาน้องเคยมาอยู่กับหนูอย่างนี้
น้องหายหนูก็จะโทรถามแม่ตลอดว่าเอาไงดีน้องหายไปอย่างนี้ค่ะตลอดเลย ค่ะ

ที่บอกว่าตอนที่โทรไปหาพ่อกับแม่ตอนแรกว่ามีธอมคนใหม่เนี่ยนะ

น่าจะวันวันน่าจะวันที่ยี่สิบสองหรือเปล่าครับประมาณนั้นนะคะ
ไม่ยี่สิบสองกับยี่สิบสามเนี่ยค่ะช่วงเช้าเนี่ยค่ะ

เริ่มเริ่มไม่มานอนกับเราแล้วอะค่ะ
เดี๋ยวนะป๊อปปี้นิดนึงนะคะขอเรียงใหม่แป๊บนึงนะ
คือป๊อปปี้ บอกว่าแอ๋มหายตัวไปเนี่ยคือหายตัวไปตั้งแต่วันที่
ก็คือไม่ได้กลับมานอนที่ห้องตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ
อ่ายี่สิบเอ็ดแต่ยี่สิบคืนวันที่ยี่สิบเอ็ด
แล้วป๊อปปี้ไปแจ้งความคือวันที่
ใช่ค่ะก็คือคืนวันที่ยี่สิบเอ็ดจนถึงวันที่ยี่สิบสามช่วงเช้าอะค่ะ
ก็ยังสามารถติดต่อน้องเขาได้อยู่ยังคุยกันอยู่ทางแชททางอะไรอย่างนี้ค่ะแต่ว่าไม่ได้
เจอตัวค่ะซึ่งยี่สิบเอ็ด
สอง แล้วก็ ยี่สิบสาม เนี่ยยังคุยกันอยู่ใช่ไหมคะ?

คำว่ายังคุยกันอยู่ตอนนั้นน่ะเราคิดว่าเขาไปอยู่กับสาวหล่ออีกคนนึงหรือเปล่า ใช่
ใช่ค่ะคิดว่าไปอยู่กับกลุ่มนั้นค่ะกลุ่มสาวหล่อคนใหม่ค่ะ

ก็คือน้องเขาบอกว่าเขาอยู่กับธอมคนใหม่แต่เขาไม่ได้บอกหนูว่าคนนั้นชื่ออะไรหรือว่าเป็นใครอย่างเงี้ย

บอกกับหนูแค่ว่าเขามีคนใหม่เฉยค่ะ
แล้วทะเลาะกับป๊อปปี้ไปหรือเปล่าคะ?

เวลาพวกหนูแบบอย่างเขามีใครอย่างนี้เขาจะบอกหนูตรงไม่เคยทะเลาะกันค่ะ

อ่าแล้วตอนที่น้องหายตัวไปเนี่ยคือเริ่มรู้สึกคือวันที่ยี่สิบสามก็คือหายไปถูกไหม
ก็คือวันที่ยี่สิบสามตั้งแต่เช้าจนถึงบ่ายเนี่ยค่ะ

จนบ่ายจนเย็นจนหนูไปทำงานกลับมารุ่งเช้าของที่ยี่สิบสี่ก็ไม่โผล่เลยค่ะ

ไม่ติดต่อไม่อะไรเลยถ้าสมมุติแบบถ้าเขาหายไปเขาไปอยู่กับคนนั้นคนนี้เขายังต้องติดต่อหนูอยู่
แต่นี่คือไม่ติดต่อเลยค่ะ
ซึ่งก็ยืนยันว่าไม่ได้มีการทะเลาะกันในบทสนทนาก่อนหน้านั้นด้วยนะคะ

แล้วป๊อปปี้บอกกับพ่อแม่แอ๋มหรือเปล่าว่าเนี่ยไม่รู้เขาจะเอามันไปทำอะไรไม่ดี
พูดไหมอันนี้หนูหนูบอกค่ะเพราะว่ากลัวเขาแบบว่าออกไปกับคนนั้นคนนี้ก็ระแวงอะค่ะ
เขาน่ะเขาใครคะตอนที่พูดกับพ่อแม่แอ๋มนะ
ก็คือน้องเขาจะชอบอย่างไปทำงานอย่างนี้ก็ชอบออกไปกับลูกค้าอย่างนี้ค่ะ
เวลาเขาไปทำงานเขาก็บอกว่าเขาออกไปกับลูกค้าแต่หนูก็ไม่รู้ว่าเขาไปกับใครอะไรยังไงอย่างนี้ค่ะ
ผมถาม ถามผ่านได้ไหม ผมถาม อ่า ผ่านผ่านดิฉันค่ะ

นะ จอมขวัญ ว่า ป๊อปปี้ครับ เชิญค่ะว่า
ความคุยกันกับป๊อปปี้เนี่ยวันวันที่ยี่สิบสามถึงเวลากี่โมงครับ
โมงเช้าหกโมงยี่สิบสองของวันที่ยี่สิบสาม เช้าหรือเย็น
เช้าค่ะเช้า เช้าหกโมง
โมงเช้าของวันยี่สิบสาม ซึ่งซึ่งตอนนั้นเนี่ย ใช่
น้องแอ๋มว่าพี่ตามที่เป็นคดีเนี่ย
น้องแอ๋มตายหรือยังหกโมงยี่สิบสามเนี่ย
ของวันที่สิบสาม อันนี้หนูไม่ไม่รู้อะค่ะ
ความที่ส่งมาสุดท้ายเนี่ยถามผ่านคุณจอมขวัญนะครับ
ความที่ส่งมาสุดท้ายข้อความอะไรครับ อ่าไปกับเพื่อนค่ะ
คำว่าไปกับเพื่อน สั้นเหรอแค่นั้นเลยเหรอคะ ใช่ค่ะ ลักษณะ
ข้อความเนี่ยลักษณะข้อความถามผ่านคุณจอมขวัญนะฮะ
ลักษณะข้อความคำว่าไปกับเพื่อนเนี่ยเป็นลีลาการพูด
หรือว่าลีลาการส่งข้อความของน้องแอมไหมฮะผิดสังเกตไหม
ผิดสังเกตไหมข้อความที่ว่า ดูเหมือนผิดสังเกตอยู่นะคะ
แบบตอบหนูสั้นมากอะค่ะบอกบอกสั้นมากเหมือนไม่ใช่น้อง
ผ่านถามคุณจอมขวัญนี่นะฮะ เหมือน ไม่ใช่ เหมือนไม่ใช่น้อง แอม ส่งมาเลยครับ ค่ะ ผ่านหน้าไปเลยกันค่ะ อ่า
ใช่ไหมครับ เหมือน ไม่ใช่ อะไรนะคะ ป๊อปปี้อย่างนี้อย่างนี้
คือข้อความที่ส่งมาเช้าวันที่ ยี่สิบสาม ซึ่งเป็นช่วงสุดท้ายที่ติดต่อกันได้เนี่ยนะคะ
ข้อความที่ส่งมามีทั้งหมดกี่ข้อความคะ
ก็มีแค่ข้อความสุดท้ายที่หนูตื่นมาอ่านตอนสายค่ะเพราะว่าหนูเมาแล้วหนูก็หลับ
ตื่นมาตอนสายก็เขาส่งมาว่าไปกับเพื่อนแค่นั้นนะคะตอนหกโมงยี่สิบสองแชทสุดท้ายอะค่ะ

เขาก็บอกว่าเขาอยู่ข้างนอกเขาอะไรอย่างนี้ค่ะก็ไปเที่ยวไปอะไรกับเพื่อน
อันนั้นข้อความมาถึงเครื่องเราไม่ใช่เอาตอนเราอ่านนะมาถึงเครื่องเรากี่โมง
โมงยี่สิบสองค่ะ หกโมงยี่สิบสองแล้วข้อความก่อนหน้านั้นกี่โมงคะ
ตีหนึ่งตีสองเนี่ยมันเป็นบทสนทนาแอ๋มบอกอะไรกับป๊อปปี้บ้างคะ?
คือบอกว่าจะกลับมานอนห้องนะค่ะเขาบอกแค่นี้อ่าค่ะเอ่อทีนี้
เนี่ยนะคะ จะกลับมานอนห้องนะไม่ต้องล็อกห้องเขาบอกอย่างนี้ค่ะ
ทีนี้ตอนที่ป๊อปปี้โทรไปบอกพ่อกับแม่แอ๋มเนี่ยนะคะ
แล้วมีประโยคว่าไม่รู้เขาเอามันไปทำอะไรไม่ดีหรือเปล่าเนี่ยนะคะ
คือป๊อปปี้คิดถึงใคร

เพราะว่าน้องเขาแบบออกไปแบบหนูไม่รู้ว่าเขาไปทำงานหรือไม่ไปทำงาน
เพราะว่าตอนนั้นหนูก็คุยกับหนูไม่ได้คุยแบบถามเขาว่าเขาไปทำงานไหมอย่างนี้ค่ะ
ปี้รู้จักกับกลุ่มเปรี้ยวใช่ไหมคะ
รู้จักตอนที่น้องเขาแนะนำให้รู้จักอะค่ะพี่
ค่ะ รู้จักในลักษณะไหนคะ
เป็นแบบแค่เห็นหน้าแค่คุยอะไรอย่างนี้ค่ะเคยเจอครั้งสองครั้งอะค่ะ

ไม่มีค่ะพี่ ไม่มีค่ะ มีเบอร์โทรศัพท์กันไหมคะ
เป็นเพื่อนในเฟซบุ๊คกันไหมคะ กับทางเขาอะค่ะ

เป็นเพื่อนใน Facebook ไหม มีเป็นเพื่อนกับคนชื่อเอิญนะคะแต่ว่าหนูไม่ได้ติดต่อกับคนชื่อเอิญแล้วก็ไม่ได้คุยกับเขาเลยค่ะ ผม ขออนุญาตถามผ่าน ครับ อ่า ค่ะ
ผมขออนุญาตถามผ่านคุณจอมขวัญนะถึงถึงน้องบอบบี้นะ
บ๊อบบี้ครับ นี่นะ จากคำให้การของของบ๊อบบี้เนี่ยถ้าผมเป็นตำรวจเนี่ยผมยังไปจับเปรี้ยวไม่ถูกเลยนะเนี่ย ค่ะ
หมายความว่า เขาต้องไปสอบคนอื่นอีกไหมเขาถึงไปจับได้เป็นพวกเปรี้ยวพวกเอิญพวกแก้พวกวสินอะไรเงี้ย

ป๊อปปี้ให้การกับตำรวจเนี่ยนะคะป๊อปปี้พูดชื่อสี่คนที่อยู่ในสำนวนไหม

ทางตำรวจเอารูปให้ทางหนูดูอะค่ะ ว่ารู้จักกับคนนี้ไหมคนนี้ไหมอย่างเงี้ยค่ะ
ก็หนูรู้จักคนไหนหนูก็บอกชื่อบอกไอ้นี่เขาไปค่ะเพราะว่าทางหนูอะเคยโดนคดีพร้อมกับน้องแอ๋มอะค่ะ
ที่ว่าโดนจับยาค่ะ ค่ะ ทีนี้โดนจับเสพค่ะ
อย่างนี้นะคะคือคุณไปหาตำรวจถึงสามวันด้วยกันเนี่ยนะคะคือ ตำรวจ ต้องซักป๊อปปี้เยอะมากว่าแอมเนี่ยน่าจะมีปัญหากับใคร ใช่ ค่ะ
ปี้จำได้ไหมว่าตัวเองพูดชื่อคนที่สงสัยว่ามีปัญหากับแอ๋มไปทั้งหมดกี่ชื่อคะ
ก็บอกเฉพาะคนที่ชื่อเปรี้ยวค่ะเพราะว่าคนที่ชื่อเปรี้ยวเคยส่งข้อความมาขู่ทางน้องเขาอะค่ะ
ตอนที่ว่ามีเรื่องคดียากันนะคะ
เพราะฉะนั้นในในสามวันที่ป๊อปปี้ไปให้ข้อมูลเนี่ยนะคะป๊อปปี้พูดชื่อคนที่สงสัยไปคนเดียวคือเปรี้ยวเหรอคะ

ซึ่งตอนที่บอก ตำรวจเนี่ย เพราะว่าน้องเขามีปัญหากับคนชื่อเปรี้ยวคนเดียวค่ะที่ที่มีปัญหากันที่ในทำงานนะคะ อ่าแล้วป๊อป
ที่มีปัญหากันหนักคือแบบส่งข้อความมาขู่ทางเฟซบุ๊คบ้างทางหน้าเฟสอย่างนี้บ้างอะค่ะ
ก็มีอยู่คนเดียวค่ะที่น้องเขามีปัญหา
ตอนที่ป๊อปปี้โทรคุยกับคุณพ่อคุณแม่แอ๋มเนี่ยนะคะ ป๊อปปี้ที่บอกว่าไม่รู้เขาจะเอามันไปทำไม่ดีหรือเปล่าเนี่ยคือคิดชื่อเปรี้ยวขึ้นมาไหมตอนพูดประโยคนั้นอะ
ค่ะเพราะว่าหนูไม่รู้ว่าเขา กลับมาหรือว่าอยู่ไหนอย่างนี้ค่ะเพราะว่าหนูไม่ได้ติดต่อไม่ได้รู้เรื่องเกี่ยวกับเขาอะค่ะ
เพราะว่าก็ห่างหายกันไปตั้งแต่เกิดเรื่องก็แยกย้ายกันไปคนละที่คนละทางค่ะพี่
แล้วก็หนูก็ไม่คิดจะติดต่อหรือว่าคุยกับคนกลุ่มนี้อีกเลยค่ะ
ป๊อปปี้ตอนที่ตอนที่จะเห็นข้อความสุดท้ายเช้าวันที่สิบสามเนี่ยนะคะ หลังจากที่แอมไปอยู่ที่ขอนแก่นแล้วเนี่ยมีการพูดถึงชื่อ สามสี่ คนที่เป็นคดีอยู่ตอนนี้บ้างไหมคะ
มีค่ะมีคนอ่าชื่อเอิญเคย เขาบอกว่ามีคนชื่อเอิญค่ะทัก มาถามเขา ก็ถามไถ่กันประมาณเนี้ยค่ะเขาพูดให้หนูฟัง อ่า อ่า อ่า
เขาก็บอกว่าคนเขาพูดถึงแล้วก็เขาพูดถึงคนชื่อเปรี้ยวว่า คนชื่อเปรี้ยวบอกว่าไม่มีอะไรหรอกไม่ไม่ต้องคิดอะไรมากพี่ลืมไปหมดแล้ว ค่ะ ที่เขาพูดให้หนูฟังอะค่ะมีแค่นี้
ป๊อปปี้เอิญเนี่ยนะคะน่าจะเป็นคนที่สนิทกับแอ๋มที่สุดในสามสี่คน
เพราะว่าเอิญเป็นคนที่ชักชวนแอบมาทำงานตั้งแต่ครั้งแรกเลยค่ะ
ทีนี้ที่พี่จะถามป๊อปปี้ก็คือว่าป๊อปปี้เดานิสัยแอมหรือว่าเท่าที่รู้จักแอมมา ถ้าเอิญโทรชวน แอมไปเที่ยวเนี่ยแอมไปไหม
ไปค่ะเพราะว่าเขาสนิทกันค่ะ
ถ้าขับรถมานะแล้วบนรถมีเอิญนะแล้วเห็นหน้าเอิญเนี่ยแอ๋มขึ้นรถไปกับเอิญไหม
ไปสิคะเพราะว่าเขาสนิทกันเขาเป็นเพื่อนรุ่นหนี้กันค่ะรุ่นพี่รุ่นน้องกัน
ขออีกนิดนึงคือ เอิญเนี่ยนะคะแอ๋มก็รู้อยู่แล้วว่าสนิทกับเปรี้ยวถูกไหม

พี่ถามใหม่คือแอ๋มรู้ว่าเอิญสนิทกับเปรี้ยว ถ้าเอิญโทรมาชวนไปเที่ยวหรือเอิญชวนขึ้นรถเนี่ย แอ๋มไปเหรอ
น่าจะไปค่ะพี่ต้องไปไปอยู่แล้วอะค่ะเพราะว่าเขาก็สนิทกันกับคนชื่อเอิญแล้วก็สำหรับคนชื่อเปรี้ยวเนี่ย
น้องแอ๋มน่าจะเชื่อในลักษณะที่เขาพูดที่เขาเคยพูดให้หนูฟังค่ะว่าไม่มีอะไรแล้วคงจะเชื่อประมาณนั้นแบบว่า
แบบว่าคิดว่าฝ่ายนั้นคงจะไม่คิดอะไรกับเราแล้วอย่างนี้ค่ะ
เพราะฉะนั้นแปลว่าต่อให้การเที่ยวที่เอิญโทรมาชวนจะบอกว่าเปรี้ยวไปด้วยหรือบนรถที่เอิญเรียกแอมขึ้นมาจะรู้ว่ามีเปรี้ยวนั่งอยู่ด้วย
ปี้คิดว่ายังไงแอ๋มก็ไปเหรอคะ?

เขายังคุยกันกับคนชื่อเอิญอยู่ค่ะก็คือยังคุยกันดี

ให้ถามยาวขอหนึ่งคำถามจากทนายผ่านดิฉันค่ะ
ถามว่าจากความรู้สึกนะของป๊อปปี้เนี่ยนะฮะ
ในความคิดว่าเปรี้ยวทำไมสาเหตุที่มาฆ่าแอม
สาเหตุอะไรเป็นความรู้สึกและความคิดของบอบบี้

ก็คือตอนที่ทางแอ๋มกับเขามีปัญหากัน
ก็คือเรื่องไปจี้ยาค่ะ ก็จุดเหตุตั้งแต่ตรงนั้นแหละค่ะมา

เปรี้ยวค่ะอ่าใช่ค่ะ
ซึ่งตอนที่ไปให้ข้อมูลกับตำรวจก็มีชื่อเปรี้ยวขึ้นมาในใจอยู่คนเดียวถูกไหมคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าตอนนั้นตำรวจเอารูปคนชื่อเปรี้ยวให้ดูค่ะ
บอกว่าเปรี้ยวก็บอกแล้วว่าไม่มีปัญหาอะไรแล้วนี่คะ
ทำไมยังนึกชื่อเปรี้ยวขึ้นมาล่ะป๊อปปี้
เพราะว่าแบบมันมีอยู่คนเดียวค่ะพี่ที่มีปัญหากับเขา
เท่าที่หนูคบกับเขามาแล้วก็รู้จักกับเขาอะค่ะ
ค่ะป๊อปปี้ไม่คิดว่าคนที่ก่อนที่จะหายไปเนี่ยนะคะ
คนที่แอ๋มไปนอนค้างด้วยหรือกลุ่มที่แอ๋มไปอยู่ด้วยเนี่ย
ไม่สงสัยคนกลุ่มนี้เลยเหรอคะ?
ก็ตอนแรกก็สงสัยสามคนที่เอากุญแจมาให้ที่หน้าหอค่ะพี่
ที่เป็นผู้ชายสามคนที่หนูให้พูดไปทีแรกอะค่ะ
ตอนแรกหนูสงสัยกลุ่มนั้นแต่ทีนี้ตำรวจไม่ได้พูดคุยถึงกลุ่มนั้นเลย
คือเอาแต่รูปของทางนี้มาให้หนูดูค่ะ
ค่ะ ทีนี้ป๊อปปี้ถ้าสมมุติสงสัยเปรี้ยวอยู่คนเดียวเนี่ยนะคะ
ทั้งที่แอ๋มบอกว่ามันก็เหมือนไม่มีอะไรแล้วเนี่ยนะคะ
แต่ว่าตอนที่เราไปให้ข้อมูลกับตำรวจเราก็นึกชื่อนี้ได้ชื่อเดียวเนี่ยนะคะ
คิดว่าแค้นกันขนาดฆ่าเลยเหรอ?
อันนี้หนูก็ไม่รู้ว่าเขาจะทำได้ถึงขนาดนั้นเหมือนกันนะคะ

ปี้คิดว่ารักษณะการเกิดนี้เนี่ยนะคะ
คือตั้งใจมาเพื่อฆ่าถึงชีวิตไหม
ถ้าถ้าเท่าที่หนูดูอย่างเงี้ยค่ะไม่น่าไม่น่าจะถึงขนาดนั้นนะคะพี่อืม

ปี้เรามีเวลาคุยกันน้อยเดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าอีก
คุณต้องได้พูดอีกนะเพราะคุณยังเป็นคนเป็นชื่อที่ถูกพาดพิงในข่าว
พี่ก็จะติดต่อกลับไปอีกนะถ้าถ้าพาดพิงคุณคุณต้องได้พูดอีก
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
วันนี้พอจะเห็นประเด็นที่ทนายกังวลค่ะ
ก็ส่วนที่ทนายกังวลเรื่องคดีเดี๋ยวค่อยไปติดตามกัน

เรื่องเรื่องเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการอยากมีอยากได้วัตถุนิยม

ครอบครัวทั้งตัวเองก็อยู่ในคุกมั่ง
ใจค่ะเดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าโดยเฉพาะถ้าหลังจากได้เห็นสำนวนเห็นรายละเอียดแล้วเดี๋ยวเราน่าจะได้เชิญกันมาอีก
คุณทนายนะคะขอบคุณค่ะ คุณผู้ชมวันนี้สวัสดีค่ะ ขอบคุณครับ